ยังอยู่ที่เรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่คราวนี้เป็นลักษณะรุมเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ
คืนวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปเข้าไปคนเดียวแบบนี้นะ
หลังจากนั้นเขาก็จอดค่ะแล้วเขาก็ยกมือลักษณะบอกยอมแล้วยอมแล้ว
และจะเห็นภาพนะคะมีกลุ่มมาเป็นกลุ่มนะ
คือมากันหลายคันและคันละหลายคนลงมาแล้วค่ะเนี่ย
แล้วก็ลงมารุมผู้ชายคนนี้ต่อยก่อนนะ
และหลังจากนั้นรถจักรยานยนต์เขาจะล้มคือเขายั้งไม่อยู่แล้วอะค่ะ
เขาต้องล้มลงและถามว่าพอไหม
มากันทั้งหมดแบบนี้ลงมารุมซ้ำอีกค่ะ
ผู้ชายคนนี้ปางตายเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านธิอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน
เขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้มาแชร์เอาไว้

รถจักรยานยนต์ใช่ไหมพังมันซะเลย
หยิบฉวยทรัพย์สินของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บเขาคลานออกไปจากจุดเกิดเหตุนะครับ
หลบซ่อนตัวอยู่ที่คือมันรับกล้องไปแล้วนะคะ
อยู่ที่บริเวณหน้าร้านสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ

คือกลุ่มวัยรุ่นลักษณะคือไม่สนใจเลยนะคะ
ในช่วงเวลาที่เขาช่วงแรกที่เขาจอดแล้วเขายกมือบอก

ก็ยังลงมาซ้อมเขาอยู่ดีเนี่ยนะคะ
มีการทำลายทรัพย์สินมีการทำร้ายร่างกายกันด้วยนะคะ
เอารอดูตำรวจนะคะว่าจะใช้เวลากี่วันนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้าสิงหาคม
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมแล้วเนี่ยนะคะ
วันแล้วนะคะตอนนี้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ